คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยที่สุราษฎร์ธานีนะครับ
เป็นเหตุของสามีเก่าหึงที่อดีตภรรยาเนี่ย
พาแฟนใหม่เข้ามาอยู่ที่บ้าน
ทีนี้ตัวสามีเก่านะบุกไปแทงแฟนใหม่ไม่ยั้งเลยนะฮะ
แต่แฟนใหม่สู้กลับคุณ
สู้กลับแทงสวนเข้าคอสามีเก่าที่บุกไปเสียชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมฮะตำรวจพร้อมด้วยแพทย์และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะฮะ
เข้าตรวจสอบเหตุทำร้ายร่างกายกันที่บ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลละเม็ดที่อำเภอชายาจังหวัดสุราธานีนะครับ
โดยที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวรอบข้างก็เป็นสวนปาล์มน้ำมันนะครับ
ภายในห้องโถงพบศพของนายศิรวัตรแก้วมณีหรือว่าเป้อายุ สามสิบสาม ปีนอนหงาย

มีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ลำคอหนึ่งแผลและยังมีบาดแผลตามร่างกายนะครับ
ขณะที่ตัวของนายธนงศักดิ์แซ่เลี้ยวหรือว่าโอมอายุ สามสิบสอง ปี

ก็ถูกแทงเข้าที่หน้าอกซ้ายหนึ่งแผล

ถูกแทงซี่โครงซ้ายหนึ่งแผลบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
จากการตรวจสอบภายในบ้านพบอาวุธมีดพกสองเล่ม
เล่มก็น่ากลัวทั้งนั้นเลยเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ทีนี้มีการสอบปากคำผู้ที่แจ้งตำรวจก็คือนางสาวรำระดาศรีชม
อยู่ในอาการตกใจฮะเสื้อผ้าเปื้อนเลือดไปหมดเลย
บอกแบบนี้เธอกับผู้ตายเป็นสามีภรรยา
อยู่กินกันมาสิบสามปีมีลูกด้วยกันสามคน
แล้วก็เลิกรากันไปประมาณ สามถึงสี่ เดือน

แต่อดีตสามียังมารังความเธออยู่บ่อยนะครับ
จนวันนี้อดีตสามีขับรถกระบะมาที่บ้าน
ซึ่งเธอกับแฟนใหม่นอนอยู่ภายในห้องนอน
อดีตสามีคงหึงฮะก็เลยใช้มีดจะแทงแฟนใหม่ของเธอ
ตัวเธอเองพยายามจะห้ามแล้วก็ผลักอดีตสามีออกไป
จากนั้นนะครับปรากฏว่านี่แฟนใหม่ของเธอก็หันไปเห็นมีดที่วางอยู่
ก็เลยคว้ามีดเล่มนั้นแหละแทงอดีตสามีของเธอ
แทงเข้าที่คอจุดสำคัญแทงไม่ยั้งเช่นกันนะครับ
อดีตสามีของเธอก็ล้มลงเธอก็รีบเอาผ้าขนหนู
มากดมาห้ามเลือดไว้แล้วก็ต้องโทรแจ้งตำรวจนะฮะ ถ้าเขา มาช้ากว่านี้มันก็เรื่องไม่ได้เกิดเพราะประมาณตีห้านี่ก็ออกจากบ้านแล้ว แล้วเรา
มีการขอย่าอะไรกันบ้างไหม หรือข้อเขาดีๆเลยแต่เขาไม่ให้ ใช่ค่ะ หมายถึงเขาไม่ยอมย่า เขาก่อนหน้านี้เขาเคยคู่ไหมว่าจะทำร้ายร่างกายหรือจะ มีค่ะเขาว่ายายกูเจอนะกลัวตายหนี คือเขาห้ามเนี่ยเขาว่าคือไม่ให้เข้าบ้านเพราะว่าเรื่องจะมีเกิดเหตุ แต่คือไม่คิดว่าจะเหตุจะนักขนาดนี้ อ่า
ตอนนี้ตำรวจก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
เจ้าหน้าที่ส่งศพชนะสูตรโรงพยาบาลสุราธานี
แล้วก็นำตัวของผู้หญิงคนนี้นางสาวรำระดา
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมและรอสอบปากคำผู้บาดเจ็บ
หรือว่าแฟนใหม่ของนางสาวอำรำระดาด้วยนะฮะ